วันนี้มีอีกคดีหนึ่งครับเกิดขึ้นที่เชียงรายครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งได้นำศพของภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ใส่รถตัวเองแล้วก็พาศพเมียไปหาตำรวจ

ว่าผมไม่ได้ฆ่าเมียผมนะไม่ได้ทำร้ายเมีย

ไปตรวจสอบที่บ้านแล้วมันเจอสิ่งผิดปกติที่น่าสงสัยครับคุณผู้ชมครับ
โดยวันนี้ครับมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ
นี่คือผู้ชายที่เป็นสามีของผู้ตายคุณเขียนมาสอน
ชื่อว่าในสุขคำโตอายุสี่สิบสี่ปี
ตอนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหวกไปวนมามาก
หลังจากที่ได้ขับรถยนต์แล้วก็เอาร่างที่ไร้วิญญาณของภรรยา
ก็คือนางอัชราพรวงจาอายุ
สี่ปี ในสภาพที่
มีแผลถูกยิงที่หน้าอกซ้ายตัดคั่วหัวใจ
เอามาแจ้งความกับตำรวจประจำตู้ยามจำบอน
ในตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
นายสุกเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองกับภรรยาซึ่งเป็นครูพัฒนาสังคมคนพิการ

หลังจากนั้นภรรยาก็ได้เดินขึ้นไปที่ห้องนอน
แล้วใช้ปืนยิงตัวเองหนึ่งนัดได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
วิ่งขึ้นไปดูก็พบว่าภรรยาใช้ปืนลูกซองสั้นยิงตัวตายไปแล้ว
ก็เลยเอาศพภรรยามาแจ้งความกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ในโลกโซเชียลพูดถึงข่าวนี้เยอะนะคุณภาคภูมิ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่พาภรรยาไปโรงพยาบาล

แล้วตอนทะเลาะกันเนี่ยเขาบอกว่าทะเลาะกันเพราะว่าตัวสามีหิวข้าว
ก็เลยทะเลาะกับภรรยาเพราะภรรยาไปอยู่ในห้องนอน
อยู่ข้างล่างแล้วก็หิวข้าวเลยทะเลาะกัน

ตำรวจบอกแบบนี้ ถ้าเมียเรายิงตัวตายในบ้าน

นี่เอาศพใส่รถแล้วพาไปหาตำรวจ ใช่

เพราะว่าไม่ปากใจเชื่อก็ไปตรวจสอบร่องรอยในบ้านเช่า
ไปเจอกองเลือดกองใหญ่อยู่ที่ปลายเตียง

มีปืนลูกซองสั้นตกอยู่ปลายเตียงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ได้นำร่างของผู้ตาย
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
และควบคุมตัวในสุขเอาไว้ก่อน
คือตอนนี้ยังแจ้งข้อหาฆ่าคนตายอะไรไม่ได้
แต่ว่าควบคุมตัวไว้ในข้อหา
มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง

ตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจสอบเรื่องของเขม่าวดินปืน
ขม่าวดินปืนมันจะตรงกับลายนิ้วมือของใคร
อันนี้จะเป็นผลพิสูจน์ได้ทางหลักนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของนางอัชราพรนะครับ